ติดตามกับหมอไก่อาจารย์พอพาที่นี่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในช่วงนี้ค่ะจะมีเทพอยู่องค์นึงนะคะ
ที่คนนิยมไปไหว้กันเยอะมากเลยค่ะ
นั่นก็คือท้าเวสุวรรณนะคะ
จริงแล้วเราสามารถขอพรกับท้าเวสุวรรณได้ทุกเรื่องเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะคะเรื่องของตำแหน่งหน้าที่
หรือแม้กระทั่งเรื่องของความรักค่ะแต่เรื่องที่เด็ดมากมาก
ขอแล้วปังมากขอแล้วได้อย่างแน่นอน
นั่นก็คือเรื่องของการเงินโชคลาภและผลประโยชน์ค่ะเพราะตามตำนานนะคะ
ท้าเวสุวรรณท่านมีอีกนามหนึ่งนั่นก็คือเท้ากุเวนค่ะ
ซึ่งเท้ากูเวนท่านจะมีบุกสะบกวิเศษซึ่งบุกสะบกก็หมายถึงราชรถนะคะ
ซึ่งเวลาที่ราชรถของท่านเคลื่อนไปที่ใดก็จะมีเงินทองเพชรนินจินดา
ไหลออกมาตลอดทางค่ะซึ่งสอดคล้องกับตำนานทางอินเดียนะคะ
ตำนานทางอินเดียเนี่ยกล่าวว่าท้าเวสุวรรณท่านเป็นยักษ์ผู้เฝ้าทรัพย์สมบัติค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ต้องการจะไปขอพรเกี่ยวกับเรื่องของพวกโชคลาภเงินทอง
ต้องไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณด่วนๆเลยค่ะ ส่วนเคล็ดลับการบูชาท้าวเวสสุวรรณให้ปัง
อันนี้ไม่ยากเลยนะคะ ข้อแรกเลยค่ะก็คือให้เราไปอธิษฐานจิตต่อหน้าท่านค่ะ
ถ้าใครที่อยากจะไปไหว้ท่านที่วัดอยู่แล้วก็สามารถไปไหว้ได้
หรือว่าถ้าใครที่มีลูกเคารพของท่านอยู่ที่บ้านก็สามารถไหว้ที่บ้านก็ได้นะคะ
หรือว่าถ้าใครที่ไม่มีลูกเคารพด้วยและไม่อยากจะออกนอกบ้านด้วยนะคะ
ก็สามารถที่จะปริ้นต์รูปภาพของท่านมาบูชาก็ได้เช่นกันค่ะ
ส่วนอุปกรณ์ในการที่เราจะบูชาท้าเวสุวรรณนะคะอย่างแรกเลยค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะ
ก็คือดอกกุหลาบแดงเก้าดอกนะคะเพราะว่าท้าเวสุวรรณท่านชอบสีแดงค่ะ
ต่อมาก็คือทูบเก้าดอกนะคะจากนั้นก็ให้เราตั้งจิตตั้งใจตั้งสมาธิ
ท่องนโมสามจบจากนั้นก็ท่องกระถาบูชาท้าเวสุวรรณค่ะ
หลังจากที่เราท่องคาถาบูชาท้าเวสุวรรณเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้เราอธิษฐานบอกชื่อวันเดือนปีเกิดของเรา
จากนั้นก็ขอพรได้เลยค่ะหมอไก่ขอแนะนำให้ทุกท่านทุกราศี
หาโอกาสในการไปไหว้สักการะทาเวสุวรรณสักครั้งหนึ่งเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต
โดยเฉพาะห้าราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ได้แก่ชาวราศีมีนราศีพฤษภ
ราศีเมถุน ราศีกุมและชาวราศีกันนะคะ เพราะว่าทั้งห้าราศีนี้ค่ะ
เป็นราศีที่ดวงดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหากทั้งห้าราศีนี้มีโอกาสได้ไปไหว้สักการะทาเวสุวรรณสักครั้งหนึ่ง
ก็จะทำให้ดวงชะตาในเรื่องของการเงินดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ยังไงท่านผู้ชมก็ลองหาโอกาสในการไปไหว้สักการะท้าวเวสสุวรรณสักครั้งหนึ่ง
รับรองว่าขอพรสิ่งใดก็ได้สมใจปรารถนานะคะสำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณหมอไก่ค่ะ
ธุหมอไก่ผมราศีเมทุนต้องไปลองไหว้แล้ว
พฤศพก็มีเหมือนกัน อ้าวมีโอกาสลองไปกันดูนะครับ